ดูเรื่องเลขดีกว่าดิฉันพาไปสำหรับคนดวงเฮงนะ

เฮงแล้วก็มีการบอกต่อให้กับคนอื่นด้วย
แล้วก็บอกเลยว่าเหลือเวลาให้นักเสี่ยงดวง
อีกไม่กี่ชั่วโมงนะใครยังไม่มีเลขเด็ดในดวงใจเนี่ย
ไปรอส่องจากซุปตาขาเฮงทั้งหลายของเรานะคะ
พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยงวดนี้เขาบอกมาแล้วมาแล้วนะคะ
โพสต์ลอตเตอรี่ชุดใหญ่เลยก็บอกว่า
ซื้อเอาไว้เบางวดละสิบใบถ้าชอบก็ซื้อตามนะครับ
แล้วเขาก็บอกไปสองเลขเซตใหญ่ตามที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ
ก็เลือกเอาตามใจชอบครับตัวไหนก็ว่ากันไป

ชื่อเขาอะสร้อยใช่
แต่งวดที่แล้วไงที่นางซุกเอาไว้

แล้วไม่เอาออกมาโชว์เหมือนงวดอื่น
แล้วเดี๋ยวรอบนี้นะคุณผู้ชมดูเอาเป็นไอเดียแล้วกัน

อันนี้เราก็ไม่รู้มันเป็นเรื่องของดวงเนาะคุณผู้ชมเนาะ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
ก็ขอให้ทุกคนเห็งรวยค่ะ